เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สงขลาเนี่ยมันมีประเด็นตามมา

เมื่อวานนี้เราก็เล่าให้ฟังนะฮะ
คนขับกระบะคันหนึ่งเมื่อกลางดึกประมาณห้าทุ่มกว่าสิบหกพฤษภาคม

กระบะคันนี้เสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง
ซึ่งกำลังมีคนเก็บของเก่าคนนึงเขากำลังก้มเงยอยู่

ส่วนกระบะคันนี้คนขับเสียชีวิต
แฟนสาวที่นั่งมาด้วยตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัส
ปัญหาก็คือว่าอย่างนี้คนขับกระบะที่ชื่อสมภพเนี่ย
เพื่อนฝูงเข้ามารับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลบอกว่า
เขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้อง
ก็ไม่รู้จะหาใครมาชดใช้เยียวยาให้กับทางฝั่งของคนเก็บของเก่า
ที่อยู่ข้างถนนแล้วก็ถูกชนเสียชีวิต
นี่คือที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของชายหนุ่มคนนั้นนะครับ
ชื่อว่านายศิลาชื่อเล่นชื่อช้างอายุเพิ่งยี่สิบหกปี
หลังจากถูกกระบะคันนั้นชนจนเสียชีวิต
เรื่องทางคดีตำรวจก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่แม่ของเขาเนี่ยรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดน้ำกระจายตะมนต์พระวง

นี่นะฮะงานศพเงียบเหงามาก

เขาโพสต์นี่ครับบอกไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้น้องช้าง
หรือศิลาคนเก็บของเก่า
ความจริงแล้วอยู่กับแม่บุญธรรมตั้งแต่อายุหนึ่งเดือน
จนกระทั่งถูกรถชนเสียชีวิต
แล้วก็บอกประวัติย่อว่าแม่แท้ของน้องช้างเนี่ย
ที่มาจัดการงานศพไม่เคยใยดีเด็กคนนี้เลย
พอมาเกิดเหตุการณ์ที่น้องเสียชีวิต
แม่แท้ต้องการผลประโยชน์ที่จะเอาศพน้องช้าง
ก็เลยต้องการทำความจริงให้ปรากฏ
แล้วบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยต้องให้แม่บุญธรรมที่เลี้ยงมายี่สิบหกปี
เป็นคนจัดการงานศพไม่ใช่เหรอ
วันนี้เราก็เลยไปหาความจริงตรงนี้หน่อยนะครับ
ไปคุยกับแม่บุญธรรมของน้องช้างที่เสียชีวิตก่อน
ชื่อนางเหรียมนะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าเลี้ยงช้างมาตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนอยู่ด้วยกันมาตลอด
หลังจากที่โตขึ้นมาเขาก็เป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว
เรื่องที่มีการโพสต์ไปเนี่ยเป็นเพื่อนของลูกชายที่เขาเป็นคนโพสต์

เป็นคนจัดการ นี่นะฮะเอาส่วนแม่แท้นะครับก็คือนางสาวประดับนะฮะ ค่ะ
แม่ของน้องช้างหรือว่าศิลาผู้ตายก็ต้องฟังเขาด้วยนะนี่ฮะคือแม่บอกว่ายอมรับว่าไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็กจริง
เนื่องจากแม่บุญธรรมเนี่ยเขาขอไปเลี้ยงแต่ไม่ได้มีการเซ็นเอกสารอะไรอย่างเป็นทางการ
หลังจากลูกชายเสียชีวิตก็ไปรับศพลูกมาทำพิธีทางศาสนา เรื่องที่มีการโพสต์เปิดรับบริจาค
มีน้องที่เขาเป็นคนใจดีใจบุญเนี่ยเขาช่วยเปิดรับบริจาคให้เนื่องจากอยากช่วยเหลือครอบครัว
ได้เงินบริจาคมาทั้งหมด สี่หมื่นเก้าร้อย บาท แล้วก็ปิดบัญชีทันที
เงินที่ได้มาก็เอามาใช้ในการจัดการงานศพลูกชายนี่แหละไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวเลย
ที่ว่าเขาโพสต์นั้นไม่จริงสักเรื่อง อืม แต่นี่คือปรึกษาทาง ร้อยเวรมาแล้วเขาบอกว่า
ถ้าอยากจะได้อยากจะเอาจริงให้ไปฟ้องศาลเอา

เพราะทางฝ่ายนู้นจะไม่มีสิทธิ์
แล้วเรื่องที่เขาว่าแม่ขายน้องตั้งแต่หนึ่งเดือนแล้วเขาไม่ได้ดูแล

ไม่ได้ขายเขาบอกเขาไม่มีลูก

ส่วนทางคดีหลักเนี่ยตำรวจเขาบอกต้องไปดูก่อนว่ากระบะคันนั้นมีการบี้กับอีกคันหนึ่งวันที่หายไปจากกล้องเนี่ยอันนี้จริงหรือเปล่า
แล้วจะหาใครมาชดใช้เยียวยาให้กับคนที่เขาต้องเป็นผู้สูญเสียกับคนขับกระบะที่เสียชีวิตเหมือนกันได้หรือเปล่า